ไปดูคุณยายอายุหกสิบสองปีชาวจังหวัดสกลนครครับ
พาหลานอายุแปดขวบ คนนี้เป็นเด็กอดีตเด็กอัจฉริยะ
เมื่อก่อนนี้ถ้าใครได้ดูคลิปหรือจำได้นะ
พูดภาษาอังกฤษปลอเลยตั้งแต่สี่ขวบ อ่านะฮะอยู่ที่สกลนคร ค่ะ
ผู้สื่อข่าวนะครับได้รับการร้องเรียนบอกว่า
ยายบอกว่าคนใกล้บ้านเนี่ยมาล่วงละเมิดทางเพศหลานสี่ครั้งแล้วนะ
แล้วยังไม่มีการจับกลุ่มเลยวอนหน่อยได้ไหม
มูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีมาช่วยยายหน่อยได้ไหมกับหลานหน่อย
นางนิกฮะนางนิกอายุหกสิบสองปีครับเล่าบอกว่ายี่สิบสองพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย
พาหลานสาวอายุแปดขวบไปแจ้งความกับตำรวจสภวานอนนิวาสจังหวัดสกลนคร
หลังจากหลานสาวเนี่ยถูกผู้ชายคนหนึ่งอยู่บ้านใกล้กันนี่แหละนะรู้จักกันนี่แหละ
ล่วงละเมิดทางเพศแล้วสี่ครั้งครับคุณผู้ชม ครั้งแรกนะกรกฎาคมปีนี้แหละ
ตอนนั้นเนี่ย ผู้ชายคนนี้พาหลานนะ คือคือยายเนี่ยพาหลานไปฝากไว้ที่บ้านของผู้ชายที่ก่อเหตุ
เพราะว่าเธอเนี่ยต้องไปทำธุระข้างนอกกลับมาหลานบอกว่าหลานถูกล่วงละเมิดทางเพศครับ
แม้จะร้องให้คนช่วยแต่ก็ไม่มีใครช่วยก็เลยพาหลานไปแจ้งความเลยตั้งแต่โดนครั้งแรกนะ
แล้วก็ส่งตัวหลานไปให้แพทย์ตรวจนะครับที่โรงพยาบาล วานอนนิวาส
ตรวจพิสูจน์แล้วแต่ยังไม่มีผลพิสูจน์ออกมาสักทีหลายเดือนแล้วด้วย
ครั้งที่สองทำที่ไหน ผู้ชายคนเดิมพาหลานไปล่วงละเมิดอีกที่กลางทุ่งนา
แต่ครั้งนี้เนี่ยคุณยายบอกไม่ได้ไปแจ้งความนะเพราะแจ้งไว้แล้ว
มีครั้งที่สามอีกคุณผู้ชมต้นเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ
ผู้ชายคนเดิมปีนบ้านคราวนี้เข้ามาล่วงละเมิดหลานถึงในบ้านเลยนะ
อุกชะกันมากนะ เออ ยังไม่หมด ยังมีครั้งล่าสุดครั้งที่สี่อีก
สิบเจ็ดพฤศจิกายนนี้เอง ผู้ชายเนี่ย ไปรับโอ้โหอันนี้เมื่อกี้เข้าบ้านว่าว่าว่าโหดแล้ว
นี่ไปรับหลานออกมาจากโรงเรียน แล้วพาไปล่วงละเมิดที่ชายป่า อืม
ล่วงละเมิดเสร็จปั๊บก็เอาไปส่งโรงเรียนอันนี้ยายเล่าทั้งหมดนะสี่ครั้งนี้
ยายเล่าต่อบอกว่าโอ้ตอนนี้พ่อแม่ของหลานเนี่ยนะ
ทำงานอยู่กรุงเทพรู้ข่าวเข้าร้องไห้ตอนนี้ก็รอผลตรวจจากหมออยู่
ยังไม่ออกสักกะทีก็เลยวิงวอนให้มูลนิธิปวีนาช่วยเหลือหน่อย
ช่วยเหลือหน่อยเอาเรื่องให้ถึงที่สุดหน่อย
ใจหลายเฮ็ดใดมันก็บ่เศร้าดอก

ฉันนี่แหละ ฉัน บ่ยอมเฮ็ดได้ฉันก็บ่ยอมเด้อ ไอ้น้องข่อยบ่เชื่อว่าแต่เฮานี่เป็นประสาท ตุลา จะห้าเดือนแล้วอะ พฤศจิกา

แล้วผู้เสียหายก็รู้ด้วยว่าผู้ก่อเหตุเป็นใครอยู่ที่ไหน
พี่ตำรวจพี่จะไม่ทำอะไรหน่อยเลยเหรอ?

คุณผู้ชมฮะคือตอนนี้น้องเนี่ยแปดขวบแล้ว
แต่เมื่อตอนสี่ขวบนะฮะที่ถูกล่วงละเมิดเนี่ย
เมื่อตอนสี่ขวบเป็นเด็กอัจฉริยะ
มีข่าวออกว่าพูดภาษาอังกฤษปลอเลย

เมื่อเดือนมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดมาแล้วครับ
เรื่องนี้ไม่ยากเลยถ้าลงพื้นที่ตรวจสอบก็จะไม่มีอะไรยากเลยนะฮะ
อยู่ที่ว่าพี่เจ้าหน้าที่เนี่ยได้ดำเนินการแล้วหรือยังนะฮะ